แต่ทีนี้จะพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาหน่อย
เพราะว่าไปพบกับหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
ที่เขาผันตัวมาทำสวนก็คือปลูกผักสลัดขาย
สร้างรายได้อย่างดีเลยนะ
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ผักสลัดแบบนี้

ใส่ใจการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ
โดยเฉพาะผักสลัดมากขึ้น
โดยเฉพาะผักที่มันปลอดสารพิษด้วย
มาที่นี่เลยค่ะบ้านโนนระเวียงตำบลโคกระชาย
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

โคราชนี่แหละจ้ะแปลงปลูกผักแห่งนี้มีชื่อว่าสวนพุทธวัฒนา
พุทธวนาขออภัยพุทธวนา
ซึ่งสวนแห่งนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการปลูกผักสลัดปลอดสารพิษ

เจ้าของสวนอายุยี่สิบแปดปี
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันวัยรุ่นร้อยล้าน
วัยรุ่นเลยนะคะคุณวีรชิตอรินเป็งนะคะ
อายุยี่สิบแปดปีเป็นวัยรุ่นที่ผันตัวมาเป็นเกษตรกรคนปลูกผัก
ผมชอบนะวัยรุ่นปลูกผักสร้างตัว

หนุ่มคนนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยรักในการปลูกผัก
ชอบในการทำการเกษตรมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาก็เลยมีการเริ่มศึกษาเทคนิคในการปลูกผักต่าง
รวมถึงความต้องการของตลาดด้วย
ซึ่งตัวเขาก็จะเลือกที่จะปลูกผักสลัดขาย
เพราะว่าผักสลัดเนี่ยมันตรงตามความต้องการของตลาดถูกไหมฮะ
แล้วตลอดระยะเวลาห้าปีที่เขาปลูกผักขายคุณ
เขาบอกว่าออเดอร์ที่เข้ามาเยอะมาก
มาแบบไม่ขาดสายเลยห้าปีนี้มาตลอดเวลารายได้อะ
ต้องบอกว่าสร้างรายได้อย่าง งามให้กับ ตัวเขาเลย อีกลูกอีกลูก
เห็นเขาบอกอย่างนี้ว่าผักโตไม่ทันขายแล้วจ้า
ใช่คุณสาเหตุที่ผักในสวนของเขาขายดีมาก
ก็คือว่าการที่เขาปลูกผักหลายชนิดในสวน
เขาจะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์
นั่นก็คือการที่เขาจะไม่พึ่งพาสารเคมีใด
แล้วก็ทำให้ร้านอาหารหรือว่าลูกค้าที่รักสุขภาพเนี่ย
เขาจะแวะเวียนมาอุดหนุนมาซื้ออยู่ตลอดเลยนะคะ
ผักสลัดของเขาขายในราคาถูกนะ
เพียงกิโลกรัมละแปดสิบบาทเท่านั้น

ถ้าพูดตรงนะผักสลัดทั่วไปอาจจะอยู่ที่กิโลกรัมละร้อยกว่าบาท
แต่ที่นี่เขาถูกก็คือกิโลกรัมละแปดสิบบาท
แล้วเขามีการให้ข้อมูลกับเด็กเห็นไหมคะ
เด็กนักเรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการปลูกผักได้ด้วย
เพราะว่าแบบเผื่อน้องสนใจเหมือนคุณพี่เขา
จะได้กลับไปปลูกที่บ้านเก็บไว้รับประทาน

คนที่เขาปลูกพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจเย็น
ต้องมีความใจเย็นแล้วมีความใส่ใจ
จริงเรื่องเรื่องสำคัญเลยก็คือต้องใส่ใจ
เพราะว่าการปลูกผักมันก็ต้องค่อยดูทีละนิดทีละน้อย
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงมีแมลงไหมมีอะไร
แล้ววิธีการที่จะป้องกันแมลงแบบไม่ใช้สารเคมีนั้น